ต่อกันเรื่องโควิดนะคะกรณีที่เป็นข่าวออกมาเรื่องของวัคซีน
ซีโนแวคบางรุ่นเนี่ยมีการรวมตัวกันเป็นเจลใส
ติดด้านในขวดเขย่าก็ไม่หายนะคะซึ่ง วันนี้ทางรองเลยค่ะ
ที่การอย.ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะบอกว่าสาเหตุเกิดจากการวางก้อนน้ำแข็ง
รักษาความเย็นในช่วงขนส่งนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยืนยันบอกว่า
แม้การตรวจสอบจะพบว่าเป็นวัคซีนที่คุณภาพไม่ได้ด้อยลง
ยังมีคุณภาพเหมือนเดิมแต่เขาจะไม่เอามาฉีดนะคะ
อ่าเขาก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เพราะว่าคนก็แชร์ข้อมูลเรื่องนี้กันไปเยอะ
แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะในแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์ค่ะ
รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาแถลงชี้แจง กรณีที่มีการออกหนังสือแจ้งด่วนที่สุด
ไปยังสาธารณสุขจังหวัดเรื่องของวัคซีนซีโนแวครุ่นการผลิต
มันมีลักษณะรวมตัวกันเป็นเจลใสมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบหลอด
ก็ย้ำเรื่องนี้บอกว่าเป็นการย้ำเตือนปกติให้ทุกฝ่ายระวัง
แล้วก็จัดเก็บวัคซีนให้เป็นไปตามคุณภาพมาตรฐานนะคะ
เป็นส่วนหนึ่งของหลักการในการประกันคุณภาพวัคซีน
ก็ชี้แจงให้ฟังว่าล็อตนี้ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด
เพราะว่าเขาส่งตรวจสอบที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ได้รับการยืนยันว่ายังเป็นวัคซีนคุณภาพ
แต่มีคำอธิบายออกมาว่าที่มันเปลี่ยนสภาพ

ก็คือการเก็บรักษาเนี่ยอุณหภูมิที่เหมาะสมก็คือ สองถึงแปด องศา
แต่ว่าล็อตที่มีปัญหาเนี่ยมันมีการเก็บรักษาในอุณหภูมิที่เย็นเกินไป
หรือความเป็นกรดด่างของวัคซีนเนี่ย มีปัญหาก็อาจจะทำให้มีสภาพแบบนั้นได้
แต่ว่าตรวจสอบแล้วก็พบว่าคุณภาพยังปกติอยู่ค่ะ

พบว่าคุณภาพยังตรงตามมาตรฐานของวัคซีนปกตินะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะพบว่ามีการรายงานอยู่แค่จุดเดียว
แล้วก็เราสอบถามไปในวัคซีนล็อตดังกล่าวไปทั่วไปแล้วนะครับ
ก็ไม่มีที่ไหนเกิดปัญหาดังกล่าวนะครับ
ก็เป็นที่สรุปว่าวัคซีนดังกล่าวเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่มีความเย็นเกินไป
ซึ่งอันนี้เป็นคำแนะนำคำเตือนทั้งองค์การอนามัยโรคทั้งกรมควบคุมโรคได้ทำหนังสืออยู่แล้วนะครับ
ว่าในการที่จัดเก็บวัคซีนที่ทำเป็นวัคซีนจากเชื้อตายเนี่ยจะมีใส่สารอลูมิเนียมลงไปนะครับ
ซึ่งสารนี้ไม่ได้เป็นสารอันตรายเจลที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เป็นสารอันตราย
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมที่จะไปฉีดนะครับ
ซึ่งทางจุดฉีดที่ดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้ฉีดให้กับผู้ป่วยไปนะครับ
พงศ์มันห้ามไม่ได้ว่าเอ๊ะแล้วเราไปฉีดแล้ว
เจอรุ่นเราหรือเปล่าเราหรือเปล่าที่โดนฉีดวัคซีนรุ่นนี้
แล้ววัคซีนหมดอายุหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางรองเลขาธิการอยอธิบาย
บอกว่าปกติแล้ววัคซีนจะถูกผลิตให้มีอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี
แต่เพราะว่าเป็นวัคซีนป้องกันโควิด
เป็นวัคซีนใหม่ออยกำหนดให้มีอายุเพียงหกเดือนเท่านั้น
นี่ค่ะมันจะสั้นกว่าปกตินะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องตรวจสอบสภาพวัคซีน
ก่อนที่จะฉีดทุกครั้งว่าไม่มีตะกอนไม่มีสารขุ่นนะคะ
รวมถึงตรวจสอบด้วยว่าวัคซีนตรงตามกับที่ขึ้นทะเบียนไว้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะได้รับวัคซีนอย่างเหมาะสมไม่มีปัญหานะคะ
แล้วก็ฝากไปถึงประชาชนที่ได้รับวัคซีนในล็อตนี้ไปด้วยนะคะ
ไม่ต้องกังวลวัคซีนยังมีคุณภาพ
ผ่านการตรวจซ้ำและยืนยันโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้ก็มีคำชี้แจงเรื่อง ซีโนแวคที่มีสภาพเป็นเจลนะคะ
อันหลังนี่สำคัญที่สุดคนอยากรู้นะฮะ
สบายใจได้นะครับวัคซีนยังมีคุณภาพอยู่